ต้องบอกว่าตอนนี้ทายาทของคนบันเทิงนะคะโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ย
เริ่มโตเป็นสาวแล้วก็ฉายแววความเป็นซุปตา
แต่ละคนสวยน่ารักทั้งนั้นค่ะ

ล่าสุดนะคะกระโดดขึ้นโต๊ะเครื่องแป้งของคุณแม่ไปเลย
ค่ะแล้วก็เนรมิตความสวยตัวเองนะคะ

หยิบของคุณแม่มานะคะแล้วก็มาแปะไว้ที่เปลือกตา

แต่ด้วยความแบบนางก็ตลกตัวเองอะคุณผู้ชมใช่เอาขนคิ้วไปติดตรงขนคิ้วแทนเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูความสวยปนเทลนด์นะคะจนกลั้นขำหน้าตัวเองไม่ไหวของน้องปลางกันหน่อยค่ะ
แซวไปโดนตัวไหนมาไม่รู้นะ โอเคใช่ไหมลูกยังโอเคอยู่เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่สาวสวยแห่งบ้านสี่อกันบ้างดีกว่า
อย่างน้องออเกรสอย่าคิดว่าเขาจะมีแต่สายลุยสายกินนะคะ
ช่วงนี้เริ่มรักสวยรักงามกับเขาแล้วเหมือนกัน
อยู่บ้านว่างพ่อพอพ่อเปิ้ลแม่จูนนะ
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็แต่งหน้าไปเลยสิคะพี่ค่ะ
เห็นผลงานออกมาแบบนี้จะฝีมือใครล่ะคะโอ้โห
นอกจากน้อง ออเก สแหมแก้มแดงเชนะลูกนะนั่นแหละจึงเห็น
แก้มแดงปากแดงไม่รู้ว่าลิปสติกของแม่จูนเนี่ยหมดไปกี่แท่งแล้ว
เดี๋ยวเราให้ดูความมั่นใจของสาวสวยคนนี้หน่อยค่ะ

ที่บอกกลางคืนก็ทาเพราะอะไรนะคะดิฉันเห็นคลิปล่าสุดนี้

จะนอนแล้วนะปากชมพูแจงแวงเลยคุณผู้ชม

แบบนางเอกละครไงนอนก็สวย

ลูกสาวพ่อเติ้ลตะวันหลานสาวสุดที่รักของคุณย่าดวงดาว
คุณดูชุดนี่เป็นไงเต่าทองปะเนี่ย
นี่ไม่เน้นแต่งหน้าค่ะเน้นแต่งตัวจ้ะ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

เขาหน่อยค่ะ ชุดอยู่บ้าน กิจกรรมอยู่บ้านเออดิฉันชอบภาพนี้มากนะ

อคือไม่ว่าน้องมียาอยากทำอะไรเนี่ย
ร่างอะไรจัดไปเลยลูกได้หมด ค่ะ